สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้ต้องคึกคักกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหเริ่มด้วยการท่าออกกำลังกาย
ท่าอะไรคุณกายบริหารยามเช้า
เขาบอกว่าแกว่งคงแกว่งแขนวันละนิดนี่จะทำให้ลดพงลดพุง
อย่างไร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

อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันมากเลย
แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวต้องก่อนที่จะไปกินต้องไปเที่ยวก่อนสิ
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วเราต้องไปเที่ยวกัน
เราจะเอาใจสายท่องเที่ยวแบบชอบผจญภัยกันเลย

ใช่วันนี้จะพาไปพิชิตแสงแรกที่ภูลังกาค่ะ

นี่ยิ่งถ่ายด้วยภาพมุมสูงด้วยโดรนแบบนี้นะ

จะออกไปแตะขอบฟ้า

ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติภูลังกา

คือมีความสวยงามทางธรรมชาติมาก

ห่างจากระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา
มีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า สามหมื่น ไร่ค่ะ
ตั้งอยู่เขตบ้านนาโพตำบลไผลล้อม
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม

กับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลนั่นเอง
ที่สำคัญนะคะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก
และมีความโดดเด่นสวยงาม
คุณผู้ชมสามารถมองวิวชมวิวทิวทัศน์
บนยอดเขาสูงแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลย
นี่นะคะด้านทิศตะวันออกค่ะช่วงเช้า
เราจะสามารถชมแสงแรกของพระอาทิตย์เช้าวันใหม่
ที่เป็นภาพพระอาทิตย์กำลังขึ้น
เหนือแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาวเลยนะคะ
ส่วนถ้าใครตื่นเช้าไม่ไหวไปดูทิศตะวันตก
เพราะว่าสามารถชมตะวันลับขอบฟ้า
แล้วก็ความสวยงามทางธรรมชาติของบึงโขงหลงได้
เห็นไหมทั้งเช้าทั้งเย็นมีจุดชมวิวที่สวยงามมาก
และที่สำคัญบนยอดเขาภูลังกานะคะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไป
ก็จะได้มีโอกาสทำบุญกราบไหว้สักการะ
เจดีกองข้าวศรีบุญเนาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะครับ
ซึ่งเป็นเจดีที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกัน
นี่นะคะนี่คือเจดีกองข้าวศรีบุญเนา

ก่อสร้างขึ้นจากอะไรรู้ไหม ความศรัทธา ความร่วมแรงร่วมใจอะไรฮะอ๋อ
และร่วมมือกันของพระสงฆ์ที่มาบำเพ็ญภาวนา
ร่วมกับชาวบ้านที่มีจิตศรัทธา
ในการนำอิดหินปูนทรายก็คือแบกขึ้นมาค่ะ
แบกขึ้นมาตามยอดภูเขาเนี่ยนะ

ที่เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนแถวนั้น
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ภูลังกาแห่งนี้ด้วยนะคะและก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
กันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะในเรื่องของพญานาคศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา
ไปจนถึงเรื่องราวตำนานที่สอดคล้องกับเรื่องรามเกียร
ตอนที่พระลักษณ์ต้องหอกโมคศักดิ์

ใช่เป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นเขานะ
ใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อย่าลืมไปไหว้ที่เจดีกันด้วยนะคะ

สำหรับการเดินทางที่จะต้องเดินเท้าลุยป่าปีนเขาสูงชันเป็นเส้นทางผจญภัยเนี่ย
ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรด้วยกัน
นี่คุณก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปแบบนี้ค่ะสี่กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางนะคะเราก็จะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรนะคะ
ซึ่งผู้ที่เดินทางขึ้นไปสิ่งสำคัญมากเลยที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขากล่าวเขาบอกเอาไว้
ก็คือการเดินป่าที่นี่เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร
เป็นเขาสูงชันในบางจุดเพราะฉะนั้นร่างกายจะต้องพร้อมใจจะต้องพร้อมมากนะคะ
สำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวศึกษาธรรมชาติทางอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเส้นทางในการเดินทางขึ้นภูด้วย
เอาล่ะการเดินทางไปชมเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยยากลำบากนิดนึงนะครับ
แต่ว่ากายพร้อมใจพร้อมก็ไปก็ได้แล้วที่สำคัญพอขึ้นไปถึงบนยอดแล้วผมว่าคุ้มค่านะ
คุ้ม ค่า อืม วิว สวยแถมได้
ไหว้ด้วยนะครับได้ทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นเนี่ยโอ้โห
ขึ้นเขามาระยะทางที่ลำบาก มองว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้
ใช่ถูกต้องด้วยจิตศรัทธาของประชาชนและก็พระสงฆ์ล้วนเลยนะคะ
เอาละครับนอกจากนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งไปดูเรื่องราว
แปลกก็ว่าแปลกแต่ว่าถ้าบอกว่าไม่แปลกมันก็ไม่แปลกเท่าไห
เป็นเรื่องของการจับปลา
การจับปลาก็ไม่แปลกแต่ว่าไม่ได้จับปลาสองมือ
แต่ว่าแห่แหนกันไปจับปลาตีตัวกันไปที่นั่น
เขาบอกว่าชาวบ้านนะครับพอซื้อตัวลงไปจับปลาแล้ว
โอ้โหสร้างรายได้เป็นอย่างดีเพราะว่าได้ปลามาเป็นกรอบเป็นกรรมขายกันดิบดีเลยทีเดียวครับ
ที่จังหวัดพยาวโดดลงไปเลยครับเห็นไหม นี่คลายร้อนเป็นอย่างดี
แล้วลงไปนะครับได้จับปลาด้วยนี่โอ้โหแต่ละคนนะครับมากันเยอะจริง
เขาบอกว่ามากันเป็นหลักร้อยเลยนะครับเป็นการทำกิจกรรมสุดคึกคักครับ
สร้างความคื้นเครงในการจับปลารูปแบบใหม่ที่หนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่
นั่นก็คือน้องคืนนะครับที่บ้านหนองแก้วหมู่สิบสามตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ตามหาปลาล่าปลาเป็นชาวประมงน้ำจืด ก็ไปหาปลากันได้ที่หนองน้ำแห่งนี้นะครับ
ก็เข้ามาจับปลาในหนองน้ำสาธารณะเนี่ยเขาเปิดให้จับกันได้สามวัน

ปลามีหลากหลายสายพันธุ์คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ดูตามภาพไปเลย
เดี๋ยวผมจะไล่เล่าให้ฟังนะฮะ
ก่อนที่จะลงไปจับปลาเนี่ยน้องใบตองจะต้องไปซื้อบัตรก่อนนะ
ซื้อคูปองถูกต้องลักษณะคล้ายคูปอง
ก็คือไปซื้อบัตรจับปลาที่มีราคาหนึ่งร้อยบาทสำหรับคนที่ใช้แห
ถ้าเกิดใครเอาแหมาจับแต่อุปกรณ์ต้องหามาเองใช่ไหม

ราคาอีกราคาหนึ่งก็คือห้าสิบบาทถูกลงมาหน่อย
ถ้าใช้ยอนี่ที่เขาใช้ไม้ไผ่ถืออยู่เนี่ยนะ

ประมาณนั้นนี่แหละครับก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ใครที่ได้ปลาออกมาเยอะเนี่ยโอ้โหก็กำไรสิครับ

ใคร ยังฝีมือไม่เข้าขั้นก็ต้องพยายามหน่อย
เขาบอกว่าใครที่ได้เยอะก็เอาไปขาย

เดินขึ้นมาจากหนองน้ำมาวางขายกันแบบสดเลยนะ
ถูกต้องใครได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับก็เก็บเอาไว้แล้วก็ไปทำกินกันในครัวเรือนนะครับ

จับได้เนี่ยห้าถึงสิบกิโลกรัม

เขาบอกว่าปลานินนะกิโลกรัมละห้าสิบบาท

ราคามันก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านบางรายสามารถจับแล้วก็ขายได้เนี่ย
ได้เงินมาประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว
รายได้กับค่าคูปองนี้แบบต่างกันลิบลับเลยนะ
บางคนลงทุนแค่ร้อยเดียวหรือบางคนลงทุนแค่ห้าสิบบาท
แต่พอมาขายแล้วเนี่ยกำไรเห็นเลยนะครับ

ส่วนบางคนอย่างที่ผมบอกได้มาน้อยอย่าน้อยใจครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าพอได้มาแล้วก็เอาไปทำกินที่บ้านก็สนุกสนานอีกแบบนึง
เออใช่นะก็ไปจับปลามาทำประกอบอาหาร

แต่ถ้าได้เยอะหน่อยก็ถือว่าเป็นกำไร

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรายได้ก็เข้าไปสู่ชุมชน
ชุมชนเขาจะเอารายได้ตรงนี้ไปพัฒนาชุมชนต่อไป
ถูกต้องแล้วมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่า
ปลาเยอะขนาดนี้จะหนีไปไหนได้
พันปลาลงไปอีก เขาเป็นวิธีการของเขานั่นแหละนะคะอย่างที่บอกไปว่าเงินก็หมุนเวียนกลับสู่ชุมชนด้วยนะ
เรื่องแปลกยังไม่หมดอันนี้ต้องบอกว่าแปลกจริง

ควายธนูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ทำให้เออ
อันนี้คุณเหมือนวัวธนูมากกว่า
แต่ว่าที่ดิฉันจะพาไปดูนี่เป็นควายธนูจริง
ไม่ได้เป็นมุกเลยนะคะหน้าตาของควายธนูเป็นยังไง
ไปดูกันเลยที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
เป็นควายธนูจริงดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นกับตาครั้งแรกนี่แหละ
ที่เขาทำพิธีกันอยู่นี้นะคะกำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่นี้
เพราะว่าชาวบ้านในตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทอง

หลังควายที่เลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มเขาออกลูกมา
ซึ่งมีลักษณะสมบูรณ์ทุกอย่างเลยและเสียชีวิต

เออก็คือคลอดลูกออกมาป๊าบควายแข็งแรงสมบูรณ์แต่ว่าควายตาย

โดยเป็นซากควายเพศผู้ขนาดเล็กมีน้ำหนักประมาณเก้าขีดนั่นเอง

ใช่ค่ะนายเสกสรรมังกรแก้วหรืออาจารย์สรรคงเวทเจ้าของฟาร์มเล่าให้ฟัง

บอกว่าเจ้าควายตัวนี้เสียชีวิตลงในวันจันทร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือน

ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นพญาวันตรงกับเลิกตามศาสตร์โบราณในการทำควายธนูพอดี

เออเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าเป็น
เขามีความเชื่อว่ามันจะยังไงบ้างอะ
คือความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เรามีสิริมงคลแก่ชีวิต
ให้โชคให้ลาบป้องกันพูดผีปีศาจโจรผู้ร้ายอะไรต่างเนี่ยนะคะ

ก็เลยมีการตั้งชื่อให้ควายธนูตัวนี้ว่าน้องรับเงิน
น้องรับเงิน ใช่ตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลไง
ชาวบ้านก็เลยแห่แหนกันไปขอโชคขอลาบกันนั่นเองนะคะเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยก็ออกไปแล้วงวดที่ผ่านมา
ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกัน
อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะคุณผู้ชม
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วนะแม่อยากจะปาดน้ำตา
ทำไมล่ะคุณคุณก็ไปดูเซียมซีกับเขาใช่ไหมถึงปั่นน้ำตา
เพราะงวดที่ผ่านมาชีช้ำกะหล่ำปลีอยู่พอสมควร
คือจริงแล้วที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูไม่ได้ให้งมงาย
แต่อย่างใดแต่ว่าให้รู้ว่าในสมัยโบราณคนไทยก็อยู่เกี่ยวกับความเชื่อ
มีความเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องพูดผีปีศาจอะไรแบบนี้มาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งแล้วกันที่อยู่ในความเชื่อของคนโบราณ
พูดง่ายตามประโยคคลาสสิกเลยนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใครที่เชื่อนะครับผมก็อยากแนะนำว่าเชื่อเชื่อได้แต่อย่าไปงมงายแล้วกัน

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะช่วงหน้า
เราสัญญากันไว้แล้วว่าจะต้องไป
ตลอดกินดีกว่าอร่อยไปตลอดกินกัน
ของกินเพียบเลยครับพักกันสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาครับ